เพราะว่าคุณแม่พาลูกสาววัยสี่ขวบไปเที่ยวกินอาหารชมวิวสรรเขื่อน
แล้วตรงนั้นมันจะมีแพรยางให้เด็กกระโดดเล่น
ปรากฏเด็กเนี่ยกระโดดกระโดดกระโดดไปมามันเด้งฮะเด้งแล้วก็ตกน้ำลงไป
สุดท้ายเด็กสี่ขวบจมน้ำ
นักประดาน้ำต้องมานะฮะ
งานนี้ไม่มีปฏิหารเพราะเด็กเสียชีวิต
คุณผู้ชมฮะชุดประดาน้ำกู้ชีพของทางมูลนิธิร่วมกับกู้ภัยสว่างกระตันยูนะครับ
ลงพื้นที่เขื่อนคีรีธานที่อำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีนะฮะ
หลังได้รับแจ้งว่ามีเด็กจมน้ำที่แพร่
ซึ่งให้บริการท่องเที่ยวนั่งทานอาหารชมวิวแล้วก็ติดอยู่กับริมเขื่อนนะครับ
โดยครอบครัวของเด็กหญิงวัยสี่ขวบก็คือเด็กหญิงสแตมนะฮะ

หวังว่าจะขึ้นมาพร้อมกับลูกน้อยที่มีชีวิตอยู่
แต่สุดท้ายปรากฏว่า สิบห้า นาทีที่เจ้าหน้าที่ลงไปค้นร่างของเด็กนะครับ

คุณแม่ร้องไห้ปริ่มจะขาดใจทันที
เมื่อเห็นลูกสภาพที่ไม่มีชีวิตแล้วนะครับ

ก็เสียชีวิตจากการขาดอากาศหายใจจากการจมน้ำแล้วครับ
ส่วนแม่ของหนูน้อยสแตมก็เล่าให้ฟังบอกว่า
พาลูกมานั่งทานอาหารที่ร้านอาหารใกล้สรรเขื่อน
ตามคำเชิญของญาติญาติชวนกันมา

น้องสแตมถอดเสื้อชูชีพ
แล้วขึ้นไปกระโดดเล่นบนแพรยางของร้าน

จนกระทั่งคุณแพรยางมันเด้ง
มันเด้งแล้วทำให้น้องกระเด็นตกน้ำ

คือตรงนั้นถามว่าคุณแม่แล้วก็อีกหลายคนช่วยไหม

แต่สุดท้ายคว้าไว้ไม่ได้นะครับ

ตามปกติไม่ได้มาเล่นน้ำด้วยมานั่งทานอาหารอะไรอย่างนั้นไหม
เขาก็ใส่ชูชีพอยู่ตลอด
ใส่ชูชีพอยู่ตลอดเลยบนแพแล้วทีนี้จะกลับบ้านเงี้ยเขาก็เลยถอดแล้วก็บอกว่าฝนตกก็เลยบอกขอไปเล่นตรงนี้ แล้วก็เออเห็นเขาไปเล่นหลายรอบแล้วก็
โอ้โหเนี่ยเป็นจังหวะชีวิตเหมือนกันเนาะกำลังจะกลับบ้านแล้ว
เพิ่งจะถอดชูชีพเองนะครับแสงความเสียใจด้วย
แล้วก็ขอใช้ข่าวนี้เตือนไปอุทาหรณ์ให้กับผู้ปกครองดูแลเด็กในช่วงนี้ด้วยนะครับ
ใช่ค่ะนี่เล่าเรื่องเกี่ยวกับน้ำแล้วใช่ไหม